แต่ไม่ได้ร้องเฉยนะร้องให้พระเอกนางเอก
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด

อยากให้เธอกลับมาสักที คิดอย่างนี้ไหมยังไง
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนเดียว
ต้องช่วยกันลุ้นนะนอกจากลุ้นลอตเตอรี่แล้วเนี่ยก็
ยังต้องลุ้นพวกเราร้องเพลงที่เชอรี่บอกจริงค่ะ
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยที่ร้องไปเพราะอะไร
มันเข้ากับสถานการณ์ของคู่รักคู่นี้
แล้วทั้งสองคนเนี่ยต้องอยู่ไกลกันคนละฟากฟ้า
เขาก็เพิ่งจะร่ำลากันไปเมื่อห้าวันที่ผ่านมา
เห็นคลิปแล้วก็อดเอ็นดูอดใจหายแทนไม่ได้ที่คนรักเนี่ยต้องจากกันอะเนาะ
หม่ำของอร่อยหรือว่าเดินเล่นด้วยกันอะไรแบบนี้
รวมไปถึงโมเมนต์ที่จุ๊บเหม่งป้อนขนมซบไหล่
และตอนท้ายคลิปมันจะมีแบบเป็นเหมือนเป็นภาพวีดีโอคอลหากัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูโมเมนต์น่ารักนี้สักนิดนึงค่ะ

สรุปคร่าวว่าความคิดถึงทั้งหัวใจของเขาทำงานหนักมาก
ตัวเขาเองบอกว่าแอบเสียดายที่ไม่ได้อยู่ด้วยในวันเกิดปีนี้

อ่านแล้วมันซึ้งกินใจเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ
เชื่อแน่นอนว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทาง
คือคู่นี้ตอนที่อยู่เมืองไทยอะเขาก็มักจะมีโมเมนต์แบบน่ารักให้เราได้ดูกันอยู่แล้วนะแต่พอห่างกันแบบนี้ก็ยัง

ประสบความสำเร็จเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ

เก็ตจิ้มซอสหรือเปล่าดูแล้วหิวเหมือนกัน

ถ้านางลงตัวแล้วจะวีดีโอคอร์สัมภาษณ์อะไรอยู่